แน่นอนว่าตอนนี้ไม่มีใครที่จะรู้ผลการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับมีบรรดานักวิชาการและนักวิเคราะห์การเมือง
มองไปถึงสูตรสมการการเมืองเกี่ยวกับโฉมหน้าของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งบ้างแล้วนะครับ

ไม่ใช่ ที่ผมเรียนแล้วไงว่าพรรคใดๆหรือกลุ่มพรรคไหนที่รวบรวมเสียงข้างมากได้นะครับ
กลายมาเป็นประเด็นทันทีเมื่อนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประกาศว่า
ใครที่รวบรวมเสียงข้างมากได้ก่อนก็มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ว่าเสียงที่ได้มานั้นจะมาในแบบยกพรรคหรือเพียงแค่กลุ่มก้อน
แน่นอนว่าท่าทีดังกล่าวทำให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตำหนิว่า
นี่คือการทำลายบรรยากาศทางการเมือง
และเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งจะปรากฏการซื้อตัวสสรายบุคคล
ทั้งเชิญกึ่งอุ้มให้มาร่วมทำงานกับพรรคพลังประชารัฐ
หากย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย
คำว่างูเห่าถูกหยิบยกมาเป็นคำเปรียบเปลยของนายสมัครสุนทรเวช
หัวหน้าภักดิ์ประชากรไทยในขณะนั้น
ที่เปรียบตัวเองเป็นเหมือนชาวนาที่ถูกงูเห่ากัดในนิทานอีสป
จากเหตุการณ์ช่วงชิงการจัดตั้งรัฐบาลในปี สองพันห้า
ซึ่งกลุ่มของนายวัฒนาอัศวะเหมนำสอสอสิบสามคนแหกมติพัก
สนับสนุนให้นายชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อจากนั้นก็มีงูเห่าภาคสองในปี สองพันห้า
เมื่อกลุ่มเพื่อนเนวินชิดชอบตัดสินใจพาสมาชิก ยี่สิบสี่ สส.
หากหลังนายทักษิณชินวัฒน์มาช่วยประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาลจนสำเร็จ
ส่วนหลังวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
จะมีงูเห่าภาคสามโผล่ขึ้นมาตามคาดการณ์หรือไม่
บรรดานักวิชาการมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งสูตร
ที่ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรี

สมการตัวเลขของนักวิชาการคณะรัฐศาสตร์

ประเมินอนาคตการเมืองเอาไว้ ห้า แนวทางประกอบไปด้วย
กรณีที่หนึ่งคือฝ่ายที่ประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีสอสอมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
แต่ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกที่นั่ง

เพราะติดเงื่อนไข สองร้อยห้าสิบ สว.
ทำให้โอกาสฝั่งนี้จะได้เป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เกิดขึ้นได้น้อยถึงน้อยที่สุด

มีสอสอเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นั่ง
แต่ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง

แต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ไม่มีเสถียรภาพ

และรัฐบาลอาจมีอายุเพียงแค่หนึ่งปี

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา

เกิดขึ้นภายหลังที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย
ประกาศจุดยืนไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

การจัดตั้งรัฐบาลอาจมีปัญหาเหมือนกรณีที่๒
โดยเฉพาะกรณีที่ฝ่ายต่อต้านคอสช.
ได้สอสอเกินสองร้อยห้าสิบที่นั่ง

สะท้อนให้เห็นสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่มีปัญหา

แต่เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้

แต่มีรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ

ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแน่นอน

คือตั้งรัฐบาลแห่งชาติและนายกคนนอก

เงื่อนไขนี้ทำได้แต่ต้องประกาศให้ชัดว่า

มีภารกิจบางอย่างภายใต้เวลาจำกัด
ซึ่งจะทำให้แรงกดดันจากสังคมลดลง

เกิดขึ้นได้หากกรกตไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน

และกฎหมายพิเศษอย่างคำสั่งหัวหน้าคอ

ก็จะสามารถใช้ได้ต่อไปอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน